มาดูที่ เรื่องของความสดใสจากกีฬาสี ครับ เอ
กีฬาสีทุกที่ต้องสดใสนะคะสนุกสนาน

เด็กนี่ดีใจมากเมื่อไหร่ถึงวันกีฬาสีหน้า

จะพาไปที่จังหวัดอ่างทองนะคะ

เป็นกีฬาของเด็กนักเรียนชั้นประถม ศึกษาโอ้โห
ยิ่งระดับปฐมยิ่งสนุกเลย

จะสวยงามสนุกสนานแค่ไหนไปดูภาพกันก่อนค่ะ
นั่นมันฝาชีไม่ใช่หรือ
เคิลมีถุงดำมีฝาชีมีหลอดมีถุงพลาสติก
แล้วก็โปเกมอนเต็มงานเลยนะเดี๋ยวไปจับซะเลย
โปเกมอนโบด้วยบอลด้วยนะคะสำหรับบางคนนะคะ
เป็นบรรยากาศที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดละมุดตำบลชายโย

จัดแข่งขันกีฬานักเรียนระดับประถมศึกษาค่ะ
ในกลุ่มโรงเรียนเกรดชัยโยโดยมีขบวนพาเหรดของนักเรียนนะคะ
อย่างสวยงามแต่ว่าที่สะดุดตานี่เลยค่ะ
จนถึงชุดที่สวมใส่นะคะสำหรับชุดที่สวมใส่ทำจากถุงดำ
สำหรับใส่ขยะถุงนมโรงเรียนเก่าที่เขาทำความสะอาดไปแล้วนะ
ย้ำทำความ สะอาดไปแล้วแล้วก็เย็บเป็นชุดนะคะมีหลอดกาแฟค่ะ ครับ
เอามาตกแต่งอย่างสวยงามรวมทั้งฝาชีครอบกับข้าวที่แตกแล้ว
นี่เป็นขบวนโปเกมอน เดี๋ยวโดนจับหมดนะลูกนะ
เป็นมอนสเตอร์นะคะก็เป็นการรวมเหล่าโปเกมอนในเกมฮิตที่ฮิตกันมากตอนนี้ค่ะ
ซึ่งหนูน้อยจากโรงเรียนวัดเยื้องคงคารามก็เดินสวมหน้ากากแบบนี้นะคะ
สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนครั้งนี้มุ่งเน้นการออกกำลังกาย
ให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สร้างความสนุกส
มีทั้งกีฬาไทยแล้วก็กีฬาสากลเนี่ยนะนะนี่
เดินกระปู เออเดินกระโปเดินกะลานะคีบกะลานะ เออ ใช่
ด็กเขาชอบกันนะคะสำหรับกิจกรรมแบบ

หลังจากที่เดินพาเลสแล้วก็ต้องไปแข่งกีฬาอีก